ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับคุณผู้ชมในช่วงนี้เราจะเห็นคลิปภาพเหตุการณ์ของคนขับรถที่หัวร้อนบ่อยมากขึ้น
ค่ะเพราะเรามีกล้องหน้ารถสามารถถ่ายคลิปเอาไว้ได้ สำคัญนะเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
ต้องหลายเหตุการณ์มีอาวุธมีปืนมาใช้ในการก่อเหตุด้วย
อย่างคลิปนี้ดีเจท่านหนึ่งเขาเขาถ่ายเอาไปได้จากกล้องหน้ารถเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเนี่ยครับ
รถบรรทุกกับรถเก๋งเขาก็ขับปาดไปปาดมาสักพักหนึ่งรถบรรทุกคนขับเอาปืนออกมายิง
ข่มขู่ไปสักหนึ่งนัดนะฮะเนี่ยครับ ยิงไปสองนัดเลยนะ
เนี่ยค่ะนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐนะครับ
ล่าสุดก็ไปมอบตัวแล้วล่ะนะบอกว่าก็บันดาลโทษะแหละ
เพราะว่าคนขับรถเก๋งขับปาแล้วก็มีการยกนิ้วให้ของรับอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เลยยิงเข้าไป คือคนขับรถเก๋งคันสีขาวเนี่ยเขาก็ไปพบกับตำรวจมาแล้วนะ
เขาบอกว่าก็ขับปาดกันไปปาดกันมาจริงเป็นระยะทางสามกิโล ไกลนะ
ใช่ที่ปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายเนี่ยรถบรรทุกเหมือนกับเบรกกระทันหัน
ครับเขาก็เลยบีบแร่แล้วเขาก็แซงช่วงจังหวะที่พยายามจะแซงเนี่ย
รถบรรทุกโอ้โหคนขับเอาปืนออกมาเลยอะ ยิงสองนัดอะ ยิงเลย ครับ
แล้วดีเจเจมส์ที่อยู่ในรถเนี่ยอยู่กับภรรยาอยู่กับลูก เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็กล้องหน้ารถของดีเจถ่ายภาพเอาไว้ได้ชัดเจนแต่ว่าวันเวลาของกล้องหน้ารถเขาไม่ได้ตั้งวันเวลาเอาไว้นะ
อ่า ถ้าเกิดดูเวลาที่กล้องเนี่ยอาจจะต่างกันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปว่าดีเจคนที่เอาคลิปมาเผยแพร่ก็คือดีเจเจมส์นะฮะก็เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือรถบรรทุกคันนี้ทะเบียน เจ็ดหนึ่ง แปดแปดเก้าหนึ่ง จังหวัดนครปฐม
ก็ใช้อาวุธปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่รถเก๋งสีขาวนะครับนะฮะก็เป็น เอ็ม จี ไฟว์
หมายเลขทะเบียนกไก่มมหกเจ็ดสี่ห้าลบบุรีเหตุเกิดช่วงค่ำของยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
บริเวณถนนเทพรัฐหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งแขวงท่าแร้งเขตบางเขนนะครับ ก็จนเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ
ทางเจ้าของบริษัทรถคันนี้นะฮะก็นำรถมาให้กับทางตำรวจสนบางเขนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็นำไปจอดไว้ที่วงเวียนซึ่งรถคันนี้นะฮะ
เป็นรถขนดินของบริษัทที่รับจ้างขนดินย่านรามอินทรา วันที่เกิดเหตุเนี่ยคนขับคนนี้ ชักปืนยิงทราบชื่อว่าคือในศักดิ์
หลังเกิดเหตุก็ขับรถไปจอดไว้ที่บริษัทแล้วตัวคนขับเนี่ยก็หลบหนีไป แต่ว่าเจ้าของบริษัทก็พยายามเกลี้ยกล่อมคือมีเบอร์โทรกัน
ก็โทรไปหาให้มอบตัวแต่ก็ตอนนั้นยังคงไร้วิแวว
ก็ไม่ยอมที่จะรับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ยอมมอบตัว ทางด้านของพันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนนะครับ
ผู้กำกับการสอนอบางเขนบอกว่า จากการสืบสวนตรวจสอบรถบรรทุกคันนี้พบว่า
เลขทะเบียนค่อนข้างจะคาดเคลื่อน
จากที่ดีเจที่โพสต์เนี่ยบอกว่าเป็นทะเบียนเจ็ดหนึ่ง

ขีดแปดแปดเก้าหนึ่งนะหกกับแปดมันก็คล้ายๆกันมืดๆมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
ส่วนกรณีของคนขับรถพนักงานสอบสวนบอกว่าได้รับการติดต่อจากเจ้าของรถเจ้าของบริษัทแล้ว
ว่าจะพาไปมอบตัวไปพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งหากพบก็จะมีการพิจารณาคดีฐานพยายามฆ่าแล้วก็ฐานทำให้เสียทรัพย์
ส่วนปืนเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ทางนี้บอกว่าหากผู้ก่อเหตุไม่มาพบในวันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวน
จะไปขอสารออกเป็นหมายจับ แล้วก็จากการสืบสวนทราบชื่อแล้ว ที่บอกว่าชื่อในศักดิ์ในศักดิ์เนี่ยชื่อจริง
ที่สนบางเขนนะฮะคนขับรถก็คือนายสุรศักดิ์
ซึ่งเป็นคนกำแพงเพชรมาแล้วครับคนขับรถบรรทุกเดินทางไปพบกับตำรวจสนบางเขน
แล้วก็นำปืนนะฮะก็เป็นปืนไทยประดิษฐ์คล้ายกับปืนแมกกาซีนจุดสามแปดนี่แหละ
มอบให้กับตำรวจด้วยโดยตำรวจก็จับกลุ่มตามหมายสาร
ของสารอาญารัชดาพิเศษในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เล็งเห็นผลแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็พูดเพียงสั้นกับผู้สื่อข่าวว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิง
แล้วก็ไม่ได้เมาด้วยเป็นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะว่าขับรถปาดไปปาดมากับรถเก๋งซึ่งเป็นคู่กรณีนะครับ
ตั้งใจยิงกี่นัดครับ ก็ ไม่ได้ตั้งใจอะพี่ แล้วเรามีเรา
ดื่มสุรามาก่อนหรือว่าอะไรก่อนหรือเปล่า แล้วสาเหตุ สา ไม่ครับ ก็กลับมา
เหตุที่เราต้องยิงเพราะอะไรครับ ก็ พอดีพี่เขา เอากัน ก่อนหน้านี้มีการปาดหน้ากันหรืออะไรปะครับ ไม่ครับ อืมนะฮะทางด้านของพันตำรวจเอกอำนาจก็เปิดเผยว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็สารภาพนะครับ

ขับรถไปรับดินที่ถนนกำแพง
หกไปลงที่ย่านครองหกลำลูกกาที่ปฐุมธานี

ขับปาดกันสองสามรอบ
อย่างที่บอกไปสักประมาณสามกิโลได้

แล้วก็เปิดเหมือนเปิดไฟสูงไล่อย่างนี้ฮะ

ทางด้านของคนขับรถบรรทุกก็เหมือนบันดาลโทษะ

แล้วก็เลยเอาปืนยิงใส่รถของผู้เสียหายทันที

จอดรถอยู่ที่บ้านของแม่ที่
การนะพอเห็นข่าวก็เลยติดต่อขอให้นายจ้างเนี่ยพามอบตัวนะครับ สำหรับปืนเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าเก็บมาจากแคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนเก็บมาได้สักสองสามวันแล้ว
แล้วก็เอาปืนขึ้นลำกล้องเอาไว้
แล้วก็มีกระสุนปืนอยู่แค่หนึ่งนัด

แต่จากภาพเราเห็นว่าเขายิงสองนัดนะครับ

ด้วยความโกรธก็เลยหยิบปืนที่อยู่ใกล้มือเนี่ย

ขั้นตอนจากนี้ไปก็จะมีการนำรถสิบล้อไปตรวจ

แล้วก็ต้องยึดไว้เป็นหลักฐานทางคดี

ต้องส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ขนาดของกระสุนปืนต่อไปด้วยนะครับ

แต่ใช้กระสุนปืนขนาด สามแปดศูนย์
เขาให้การยังไงเขาได้อาวุธปืนนี้มาจากไหนยังไง
แจ้งว่าเจอมาครับ เจอมาแล้วเก็บไว้ในรถ

ก็พอดีมี มีการกระทบกระทั่งที่ว่าปาดกัน
ก็เลยหยิบออกมาแล้วก็ชักออกมายิง
ครับ เขามีเจตนาที่ยิงหมายจะเอาชีวิตเลยไหมครับ

ก็อันนี้ก็เขาก็บอกว่าเขา

ไม่ได้คิดอะไรช่วงนั้นกำลังโกรธครับ

เมืองต้นตำรวจก็คัดค้านการประกันตัว

ค่ะก็โดนข้อหานักก็พยายามฆ่า
มันอุกอาจมันทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ

มีปัญหาอะไรกันกระทบกระทั่งกันบนท้องถนน